หญิงสาวคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอติดหนี้อยู่หนึ่งหมื่นบาท

ถูกลวงไปนะครับแล้วรุมทำร้ายจับโกนผมโกนคิ้วเพื่อประจาน

เรียกร้องขอความช่วยเหลือทางคดีด้วยบอกว่าเมื่อสี่ทุ่มวันที่สิบห้าพฤษภาคม
มีหญิงสาวที่ชื่อพึ่งกับบิวมารับแถวทองหล่อเพื่อขึ้นแท็กซี่ไปทำงาน
ระหว่างทางเนี่ยได้แวะปั๊มแห่งหนึ่ง แล้วก็มีผู้หญิงชื่อลิซ่ากับมิ้น
พร้อมกับเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงรออยู่ จากนั้นทั้งหมดก็พาเธอไปขึ้นรถเก๋ง
แล้วเธอก็ถูกทำร้ายร่างกายเพื่อทวงเงินหนึ่งหมื่นบาทที่เธอเนี่ยเคยยืมจากลิซ่า
นี่นะฮะทั้งหมดมีห้าคนนะครับที่กระทำกับเธอเธอบอก หลังจากนั้นทั้งห้าคนเนี่ย
ยังพาเธอไปต่อ พาไปเปิดห้องพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งแถวคลองสี่ ย่านลำลูกกาปทุมธานี
แล้วเธอก็ถูกรุมทำร้ายร่างกายอีก ถูกจับโกนหัวโกนคิ้วด้วย
เอาสีเมจิกเนี่ยมาเขียนบนหน้าแล้วถ่ายคลิปวีดีโอด้วย
แล้วห้าคนนี้ก็เอาเงินจากตัวเธอไปที่มีอยู่สามร้อยบาท
แล้วก็บังคับให้เธอเนี่ยโอนเงินในบัญชีให้ซึ่งในบัญชีเนี่ยมีอยู่สองพัน
แล้วทั้งหมด ก็พาเธอไปปล่อยทิ้งไว้ที่ตลาดน้ำสองร้อยปี
แล้วก็หลบหนีไปหลังจากเกิดเหตุเธอต้องติดต่อญาติเนี่ยให้มารับเธอนะ
หลังจากนั้นก็ไปแจ้งความที่สพคูคศที่เป็นพื้นที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีหลักฐานเป็นคลิปเสียงที่เธอบอกว่าเธอบันทึกเอาไว้ได้ตอนที่ถูกข่มขู่
จะมีใครอะไรอีกไหมกูเห็นทั้งใหม่ทั้ง แล้วสรุปจะมีใครอะไรอีกไหมกูเห็นทั้งใหม่ทั้งไอ้บัมกิฟทั้งเนี่ยโทรไปหาน้องกูเนี่ย หนูไม่รู้อะพี่ ไอ้ไม่รู้ก็ไม่ว่าหรอกแล้วมึงจะให้ใครมาเอา
เอาตัวมึงดีกว่ามึงคาใจปะล่ะ คาใจเรื่องอะไรอะพี่พี่ทำหนูไปขนาดนั้นแล้วอะ เนี่ยมึงคุยกับกูกูเนี่ยมิ้นท์เนี่ยแหละพี่มึงเนี่ยแหละกูถามว่ามึงคา
นะเอาเปล่า ใครทักไปอะพี่ ทั้งไอ้
บางไอ้ไหมไอ้บางจิ๊ดอะไรไปทำแชท
กลุ่มอะไรอะโทรไปหาพึ่งแล้วเคลียร์ซะ ถ้ายังไม่จบนะคืนนี้นะ เดี๋ยวมึงเจอกูอีก โอเคปะแล้วโทรอะรับด้วย เราได้คุยกับแม่ของผู้เสียหายนะฮะ
ผู้เสียหายสมมุติว่าชื่อน้องน้ำก็แล้วกันนะแม่บอกว่ารู้ข่าวก็ตกใจมาก
ที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลูกสาวเคยเห็นแต่ข่าวของคนอื่น
ไม่คิดว่าจะเกิดกับลูกสาวตัวเอง
นี่ฮะแม่ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
เพราะนี่คือการอุ้มตัวลูกแม่เนี่ยไปทำร้ายเอาไปกักขังหน่วงเหนียวนะครับ
โกนผมจนเกลี้ยงเลยแม่ยอมไม่ได้
ถ้าลูกจะติดเงินอยู่คือก็มาทวงเงินกันสิ
ทำไมต้องทำแบบนี้บอกสงสารลูกมาก
ความแน่นอนคือแบบเอาให้ถึงที่สุดเพราะคือทำร้ายร่างกายนี่เราก็ว่าหนักแล้วนะอุ้มไป มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะนัด นัดเหมือนแบบล่อล่อใช่เหมือนล่อน้องออกไปปุ๊บแล้วไปทำแบบ
ขณะที่ทางสพคูคศนะครับบอกว่าตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วสองคนนะครับ

แล้วคดีนี้จะต่อเนื่องกับท้องที่สอนอทองหล่อ
ที่มีการนัดเจอกันตอนแรกที่เอาขึ้นแท็กซี่ไปด้วย
ก่อนจะมากักขังทำร้ายในรีสอร์ทที่คูคศนะครับ
เบื้องต้นก็เข้าข่ายการ กระทำที่ผิดกฎหมายก็คือข้อหาปล้นทรัพย์กักขังหน่วงเหนียวทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ
อนุมัติขอหมายสารเพื่อที่จะจับกลุ่มตัวดำเนินคดีนะครับ
ส่วนผู้เสียหายต้องไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งที่โรงพยาบาลนะครับ
ล่าสุดมีรายงานว่าตำรวจเนี่ยรู้ตัวคนที่ชื่อมิ้นท์แล้ว ค่ะ